ไปดูที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้
คุณแม่ท่านนี้เป็นคุณแม่มือใหม่วัยยี่สิบเก้าปี
เมื่อสองเดือนที่แล้วอะค่ะเธอมีการไปทำคลอดนะคะ
แต่ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่มีการคลอดลูกแล้วเสร็จ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบฉี่ไม่ค่อยออก
ปวดหน่วงที่บริเวณท้องน้อย
แล้วก็ปวดเหมือนกับมีน้ำคาวปลาออกมา
สุดท้ายเธอพยายามที่จะเหมือนกับเบ่ง

สุดท้ายปรากฏว่าโอ้โหไม่ได้คลอดลูกนะคะ
แต่มันมีผ้าก๊อตเนี่ยคลอดออกมาจากช่องคลอดของเธอ

ใช่ค่ะแล้วมีกลิ่นเหม็นด้วย
ขออภัยนะคะคือด้วยความเคารพเลยเหมือนกับติดอยู่ในช่องคลอดเธอ

ซึ่งเธอก็เหมือนกับมีการแบบโอ้โหหลุดออกมาแบบนี้แหละค่ะ
เธอก็ตกใจมากเพราะว่าสภาพก้อนผ้าก๊อตเนี่ย
เน่าทั้งเหม็นเป็นก้อนขนาดใหญ่แบบนี้เลย
แล้วก็เหมือนกับโอ้โหเธอก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนทันที
ไม่ได้กลับไปที่โรงพยาบาลรัฐบาลที่มีการคลอดลูกตั้งแต่ตั้งต้น
ทราบชื่อนะคะนางสาวก้อยคุณแม่มือใหม่คนนี้นามสมมุติค่ะ

เธอบอกว่าเธอไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลรัฐในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
เป็นการคลอดธรรมชาติไม่ได้มีการผ่าคลอดนะคะ
แต่ทีนี้หลังจากคลอดเสร็จคุณผู้ชมคะอื้อหือ
คือมีอาการผิดปกติตอนนั้นคือยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
บอกว่าเหมือนกับมันฉี่ไม่ค่อยออกอะต้องเบ่งแรง
จนกระทั่งมีผ้าก๊อตก้อนแรกหลุดออกมาจากช่องคลอดก่อน
อันนี้ก้อนแรกนะคะก้อนแรกก่อน
ทีนี้เหมือนหลุดออกมาเธอก็เลยคิดว่าเออมันคงไม่มีอะไรมั้ง
คุณหมออาจจะมีการซับเลือดอยู่ในช่องคลอดไว้หรือเปล่า
ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเบ่งออกไปแล้วหนึ่งก้อนก่อนหน้านี้
ทีนี้กลับมาบ้านผ่านไปสองเดือนกลับมาบ้านนะคะ
ปรากฏว่าเริ่มอีกแล้วเริ่มปวดหน่วงท้องอีกแล้ว
เริ่มมีน้ำคาวปลาติดออกมาแล้วสุดท้ายเธอตัดสินใจเลยค่ะ
ขออภัยนะคะด้วยความเคารพใช้นิ้วเนี่ยล้วงเข้าไปในช่องคลอดของตัวเอง
ปรากฏว่ามันมีอีกก้อนนึงอุดไว้อยู่ด้านใน
คือ คุณผู้หญิงเนี่ยเขาจะสังเกต ร่างกายตัว เอง เมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษา มา

ก็จะมีวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็ไปเจออีกก้อนหนึ่งอีกเหรอ
อีกก้อนหนึ่งคือแบบโอ้โหคุณก้อยก็เลยใช้มือเนี่ยคว้าน
แล้วก็ดึงตัวผ้าก๊อตออกมาก็เป็นสีดำแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ

นำไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน
ไม่ได้กลับไปที่โรงพยาบาลนั้นแล้วนะคะ

ซึ่งคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดเชียงรายเนี่ยบอกว่า

ต้องมีการฉีดยาฆ่าเชื้อให้ยากิน
แล้วก็เดี๋ยวนัดดูอาการอีกครั้งด้วย
บอกว่าไม่สบายใจมากเลยนะคะ
นำเรื่องนี้มาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็รอเข้าไปพูดคุยไก่เกลี่ย
แล้วก็เจรจากับทางโรงพยาบาลที่มีการทำคลอด
เพื่อที่จะเยียวยากันต่อไปด้วยค่ะ
อ่าเจ็ดวันหนูมีผ้าก๊อซหลุดออกมาแล้ววัน
นี้หนูมีอาการก็คือหน่วงท้อง แล้วก็รู้สึกเหมือน
มีอะไรดันอยู่หนูก็เลยลวงเข้าไปอ่าหนูก็เลยทักเขา
ไปในกลุ่มประมาณนี้พร้อมกับส่งรูป

คตข้างหน้าล่ะคุณรับประกันได้ไหมว่าหนูจะไม่เป็นอะไรล่ะ
งจากนี้ เนี่ยค่ะทางผู้เสียหายเธอก็บอกว่าไม่สบายใจมากตอนนี้ร้องเรียนไปที่สาธารณสุขจังหวัดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตัวคุณก้อยผู้เสียหาย
เชื่อว่าน่าจะเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่
ในขณะที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ตรวจสอบไปที่โรงพยาบาล
พยายามซักถามไปที่โรงพยาบาลทำคลอดแต่ว่ารอชี้แจง
แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าพรุ่งนี้วันเวลาราชการให้ติดต่อมาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะได้ชี้แจงเรื่องนี้นะคะ